สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
อากาศสุดสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะมีฝนตกหนักนะคะ
วางแผนจะไปท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องทำใจหน่อย
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ค่ะ
เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนกันด้วยนะคะ
ปัจจัยหลักในช่วงนี้ที่ยังทำให้เกิดฝนนั่นก็คือมรสุมค่ะ
มรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศในช่วงนี้นะคะ
จะเลื่อนลงมาบริเวณภาคกลางตอนล่าง
บริเวณภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงภาคใต้ด้วยประกอบกับว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คือลมมรสุมประจำฤดูนี้นะคะที่มีกำลังแรงมากขึ้น
ส่งผลให้ฝนตกหนักกระจายหลายพื้นที่
ฝนตกสะสมก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และกลายเป็นภัยธรรมชาติได้นะคะ
โดยรวมของประเทศไทยวันนี้ค่าเฉลี่ยฝนเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่
ส่วนทะเลจะมีคลื่นสูงราวสองเมตร
โดยเฉพาะห่างฝั่งออกไปจุดใดที่มีฝนคลื่นก็จะสูงมากหน่อยนะคะ
อุณหภูมิความร้อนในวันนี้นะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
เนื่องจากมีฝนตกลงมาอากาศจึงไม่ร้อนมากค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะปริมาณฝนยังคงเยอะค่ะ
อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระมัดระวังการเดินทางกันด้วยนะคะ
ส่วนสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะถือว่ายังคงมีฝน
แต่มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าช่วงปลายกันยายนหรือต้นเดือนตุลาคมนี้
จะมีพายุพัดเข้ามาเติมน้ำในเขื่อนให้เพิ่มขึ้นหรือไม่ค่ะ
และตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว